ต้องบอกว่าห้าอันดับที่เราคัดมาเนี่ยมีแต่คนปังดังทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
คนแรกเลยนะคะน้องสาวดิฉันเองค่ะ

เพราะเขาน่ารักมากจริงค่ะน้องยายาอุรัส
อยากเป็นพี่สาวอยากได้ของขวัญปีใหม่ป่ะคะ
อยากได้เหมือนกันเห็นแม่อ้ำแล้วอยากได้คุณผู้ชม

น้องยายานะคะเธอพกพาความน่ารักค่ะ
โพสต์ภาพแต่ละครั้งกลายเป็นเทรนด์ไปโดยปริยายค่ะ
พีคที่สุดนะคะก็คือทำเอาตลาดต้นไม้คึกคัก
ต้องบอกว่าช่วงโควิดตอนต้นปีนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ขายดิบขายดีเต็มบ้านใบตองเลย
บ้านดิฉันราคาแพงก็ซื้อค่ะอยากเป็นยายา
ซึ่งจะบอกว่าจริตจักรของน้องเนี่ยค่ะเวลาถ่ายรูปสไตล์น้องยายา

ใจแฟนคลับค่ะตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามทะลุสิบล้านแล้วค่ะ

มากันต่อที่อันดับที่สี่เลยนะคะขอเป็นชายหนุ่มกันบ้าง
โอ้โหหล่อจริงฮอตจริงฮอตทั้งไทยทั้งเกาหลีนะคะ
แต่ยอดผู้ติดตามเนี่ยทะลักไปถึงสิบสองล้านแล้วนะจ๊ะ
ไม่ธรรมดาจริงจ้าสำหรับหนุ่มคนนี้
ใช่คุณผู้ชมขอกระโดดข้ามมาที่แชมป์ก่อนเลยคุณผู้ชม
เพื่อความรุ้นระทึกนะคะเพราะอย่างที่รู้กันนะคะยืนหนึ่งตอนนี้นะคะ
ยกให้เขาเลยล่ะค่ะไม่ใช่ใครค่ะน้องลิซ่าแบ็คพิง
แต่ปรากฏว่ายอดผู้ติดตามโอ้โหทำมงหยาค่ะ สุดค่ะ
ทะลุไปสี่สิบสี่ล้านคุณผู้ชมลงรูปแต่ละทีคนกดไลค์ไม่ต่ำกว่าล้านไลค์นะจ๊ะ
ต้องยอมแล้วก็ปรบมือให้เลยล่ะ ค่ะ ปรบมือ ดังๆค่ะ
มากันที่อันดับสองและสามนะคะเราขอข้ามไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ต้องบอกว่าจริงหลายคนก็รู้กันแหละเพราะว่าลุ้นแล้วก็ระทึกมาก
จากว่าสูสีกันมากคุณผู้ชมแต่รองแชมป์ก็ยังคงตกเป็นของคุณแม่อ้ำพัชราภา
ที่ยังยืนหนึ่งในไทยเหมือนเดิมจ้าถึงแม้ว่าจะโพสต์แต่รูปน้องหมาบ้าง
การช่วยเหลือคนอยู่บ่อยแต่แฟนก็ยังติดตามแล้วก็ให้ความสนใจ
ในทุกกิจกรรมของแม่นะคะแบบเพียบเลยยอดติดตามก็คือมากกว่า สิบสองล้านสี่แสนแอคเคาท์
โดยโพสต์ไปทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าโพสต์และเปิดไอจีมาเป็นเวลาสิบปีจ้า

และที่จี้ตูดตามมาติดๆคุณผู้ชมนะคะเริ่มเล่นไอจีพร้อมกับแม่นะคะคุณใหม่ดาวิกาค่ะ

ก็คือเล่นไอจีมาประมาณสิบปีนิดเหมือนกันค่ะ
คุณใหม่ดาวิกานะคะซิลอันดับสามไปครองแบบหายใจรดต้นคอต้องบอกแบบนี้นะคะ
ด้วยยอดผู้ติดตาม สิบสองล้านสามแสน account ค่ะ
เรียกว่าสูสีดูดีกันหมดนะคะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าคือน้องใหม่เนี่ยโพสต์ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองร้อย กว่าโพสต์นะคะ
แถมพักเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะโชว์หวานโชว์เซ็กซี่นะคะ
ยอดฟอลโลก็เลยพุ่งปรี๊ดรัวไปเลยล่ะค่ะ

แล้วเราก็สรุปมาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะว่า

และอันดับหนึ่งเป็นใครกันบ้างนะคะ

แล้วก็อย่างน้องลิซ่าเนี่ยคือดังทั่วโลก
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยติดตามกันต่อกับบันเทิงไทยรัฐยาว
ดูซิว่าจะมีการพลิกโผล่อะไรยังไงกันบ้างหรือเปล่านะคะ